โอ้โหมาดูเรื่องราวของพระไม่น่าเชื่อพระโดนหลอก
ไม่ได้โดนผีหลอกแต่โดนคนหลอกนี่แหละครับ
คนยังไม่ตายก็หลอกได้เหรอคะ
ให้ใส่ฟันปลอมสุดท้ายเป็นฟันปลอมที่ไม่มีคุณภาพนะครับ
มันปลอมจริงด้วยทำให้ เหงือก อักเสบ ฟันปลอมปลอม
แต่ตอนนี้นี่พระท่านนั่นก็คือหลวงพ่อทิมกองงูเหลือมวัยแปดสิบปี
ยิ้มสบายใจแล้วล่ะ ใช่ครับ ยิ้มได้แล้วค่ะ
ได้รับการช่วยเหลือจากคุณหมอคุณพยาบาลแล้วก็ญาติโยมนะครับ
เพราะว่าเรื่องของเรื่องครับหลวงพ่อทิม แล้วก็พระลูกวัดโนนหมันเฉลิมพระเกียรติ
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยนะครับ
ต้องบอกเลยว่าท่านน่าสงสารเพราะถูกมิจฉาชีพชายสองคน
เขาบอกว่าอ้างว่าเป็นหมอฟันต้องบอกว่าเป็นหมอฟันกระเป๋าใช่ไหม
สงสัยลากมาแต่กระเป๋าแล้วก็เลยเป็นแบบนี้ไปหลอกพระไง

หลอกให้ใส่ฟันปลอมที่มันปลอมที่มันไม่มีคุณภาพ

ถูกต้องสิบซี่ครับแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายไป แปดพัน บาทนะ
ไม่นานครับ หลังจากใส่เจ้าฟันปลอมที่มันไม่ได้มาตรฐานเนี่ย
เหงือกของหลวงพ่อก็อักเสบไง
เรื่องนี้นะครับนายประดิษฐ์เกิดสุขสาธารณสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติทราบข่าว
บอกว่าแหมคนไม่ตายก็เฮียนนะมาหลอกพระซะแล้ว
จึงนำทีมแพทย์ลงพื้นที่วัดโนนหมันตรวจอาการหลวงพ่อทันทีครับ
พอเห็นเหงือกหลวงพ่อก็รู้เลยว่าอักเสบ
จึงรีบนำไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาตาวง
ซึ่งอยู่ห่างจากวัดไม่กี่กิโลเมตรนี่แหละ
โดยทันตแพทย์จากโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะครับมาร่วมตรวจรักษาด้วย
พบว่าฟันปลอมไม่ได้มาตรฐานซ้ำยังอักเสบ
ถอดฟันปลอมที่ใส่มาทั้งหมดใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ไปลองฟังเสียงดูภาพกันหน่อยว่าเป็นยังไงนี่แหละ
เอาฟันปลอมที่ไม่ดีออกไปแล้ว
แล้วก็รักษาเหงือกที่อักเสบเรียบร้อยแล้ว
อ่าแล้วก็ตอนนี้นะครับก็บอกเหมือนเลยว่าเหมือนเนี่ยได้ชีวิตใหม่ แล้ว ค่ะ

มิจฉาชีพกลุ่มนี้นะอย่าได้ไปหลอกใครอีก
ขณะเดียวกันก็ฝากเตือนพระวัดอื่นด้วย

ควรไปตรวจรักษากับสถานพยาบาล
หรือว่าคลินิกที่ได้มาตรฐานเท่านั้น
จะได้ไม่เกิดปัญหาแบบนี้ไง
หลอกกันได้แม้กระทั่งพระเจ้าก็ไม่เว้น
บอกแบบนี้หลอกคนธรรมดาว่าบาปแล้ว ใช่

บอกพวกมิจฉาชีพนั่นสิ